ช่วงนี้พาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยดีกว่า
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับรักษาการเจ้าอาวาสองค์ใหม่ได้เข้ามาทำหน้าที่เนี่ยสิบเจ็ดวัน ค่ะ
ก็คือวันพรุ่งนี้จะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา สิบสาม คดีนะครับ
เรียกได้ว่าร้อนวงการสงฆ์ทีเดียว ในขณะที่ทางวัดเองก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
เพราะว่าเตรียมจะมีการจัดทุดงต้อนรับปีใหม่ มีการเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ด้วย
ส่วนบรรยากาศครับในวันนี้บรรดาผู้ที่ศรัทธาก็ยังคงเดินทางไปทำบุญกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนาตาเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้
นี่คือบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
บรรยากาศเป็นไปตามปกติครับ ประตูเจ็ดทางเข้าหลักของวัดก็เปิดให้รถยนต์เข้าออกเพียงแค่หนึ่งช่องทางเท่านั้น
ทุกประตูของวัดจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเฝ้าดูแลความเรียบร้อย
ขณะที่รถยนต์เข้าออกวัดนั้นบางตาครับ
แต่ก็ยังมีนะครับผู้ที่ศรัทธาเดินทางไปทำบุญจำนวนมากอยู่
เนื่องจากว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยซึ่งก็มีการตักบาทพระบวชใหม่
สวดบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ให้ได้ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จบ
ก่อนถึงเที่ยงคืนวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า
และล่าสุดนะครับวัดพระธรรมกายได้ประสานหัวหน้าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงบอกว่า
วันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบหก ธันวาคม ประมาณ เก้าโมงเช้า
พระวิเทศภาวนาจารย์ วิสมบุญสัมมาปุณโด
จะเข้ารับทราบข้อกล่าวหา สิบสาม คดี
หลังจากที่เพิ่งรับหน้าที่รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเพียงแค่ สิบเจ็ด วันเท่านั้น